สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังต้องตามต่อเรื่อง ปัญหานักท่องเที่ยวลดลงโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากชาวจีน
ลดลงมา สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในขณะนี้
ใครที่ทำธุรกิจโรงแรมอยู่
ใครที่ทำธุรกิจที่ต่อเนื่องเกี่ยวกับโรงแรม
ธุรกิจร้านค้าร้านอาหารธุรกิจขนส่ง
บ่นกันเป็นแถวว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
จะลำบากถึงขั้นต้องลดคนงาน
ถึงขั้นต้องปลดคนงาน
เจ้าเนี่ยถึงขั้นบอกว่าอาจจะต้องเลิกกิจการ

ฉะนั้นมาตรการที่คุณมิ้นโปรยไว้ว่า
มีการตอบสนองแล้ว
จากคอรมอเมื่อวานนี้
โดยการนำเสนอของหลายฝ่าย
สุดท้ายก็คือว่าค่าวีซ่า สองพัน บาท
ที่นักท่องเที่ยวต้องมาจ่ายที่ปลายทาง

ยกเลิกไป ยี่สิบ ประเทศบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งก็คือบวกไต้หวัน
ผมขอดูประเทศสำคัญสำคัญที่นักท่องเที่ยวมามาก ๆ นะครับ
จีน อินเดีย ไต้หวัน ซาอุดีอาระเบีย ภูฏาน ยูเครน มัลดีฟ

รวมทั้งหมด ยี่สิบ ประเทศบวกหนึ่งก็คือบวกไต้หวัน
นี่เป็นยาแรงที่คนในวงการท่องเที่ยว

คราวนี้สองเดือนสามเดือนที่เหลือจากนี้

นักท่องเที่ยวอาจจะกลับมาเหมือนเดิม
คนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้อีกคนนึง
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
อยู่ในสายกับผมตอนนี้ขอถามรายละเอียดหน่อย

ตกลงว่า มีผลมีผลเมื่อไหร่นะฮะ
ครับขณะนี้เมื่อวานคอรมอมีมตินะครับ

มองประมาณการนะครับก็น่าจะ
อย่างช้าต้องเริ่มหนึ่งธันวานะครับผมนะฮะอย่างช้านะครับหนึ่งธันวาเนี่ยต้องเริ่มแล้ว
นับจากหนึ่งธันวาคมเนี่ยไป หกสิบวันนะครับในการเวฟค่าธรรมเนียม สองพัน บาทนะครับ
ในการ เป็นค่าธรรมเนียมในการตรวจลงตาณช่องทางของตมนะครับ
ในในส่วนนี้ก็ต้องกลับเรียนท่านอาจารย์ว่า
ในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้ง ยี่สิบ ประเทศแล้วก็บวกหนึ่งคือไต้หวันนะครับ ก็เป็นหนึ่งมาตรการนะครับผมก็ในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยกราบเรียนให้อาจารย์ว่า เมื่อวานผม ครับ ฮะ
ประชุมหมดแล้วนะครับในการเตรียมความพร้อมในการเพิ่มกำลังพลตำรวจตมที่ต้องประจำอยู่สนามบิน
เพราะแน่นอนนะครับหลังจากเริ่มใช้แล้วเนี่ย
เชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามามากแน่นอน
นะครับเพราะฉะนั้นกำลังพลของตม.

แล้วก็ต้องบริการด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับ
มาตรการที่แจกการ์ดวันเกิด
รู้ว่านักท่องเที่ยวคนไหนเกิดวันไหนดูจากอะไรดูจากหนังสือเดินทาง
ยัง ยังแจกการ์ดอวยพรวันเกิดอยู่ไหมฮะ?

ทุกวันนี้ก็เอ่อทั้งห้าสนามบินนานาชาติเนี่ยเอ่อ

อันนี้ก็เป็นเป็นเล็กน้อยเป็นการแสดงออกถึง

ความจริงใจของประเทศไทยในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกประเทศนะครับ
เวลาเขาผ่านด่านตมเรามาแล้วเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกประทับใจ
นะครับนะ อยากจะให้เขาประทับใจว่าครับ
มีโอกาสกลับไปบ้านในวันเกิด
ลูกเมียยังไม่ได้อวยพร birthday เลย
ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยโทษแต่ตำรวจตมเนี่ย
ครับ รู้วันเกิดเขาได้ยังไงนะครับ
เวลาเราสแตมป์ให้เขาแล้วเนี่ยพร้อมทั้งยื่นการ์ดวันเกิดให้เขาเนี่ย
เขาจะรู้สึกตกใจและรู้สึกประทับใจนะครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้นักท่องเที่ยวมาบ้านเราแล้วประทับใจ
แล้วก็เมื่อเมื่อกลับออกไปเนี่ยเมื่อเราประทับตาสุดท้ายก่อนเขาจะออกจากประเทศเราไปเนี่ย
เขาก็อยากกลับมาประเทศไทยอีกนะครับ
ตอนยื่นการ์ดอวยพรวันเกิดนี่ พูด Happy Birthday กับเขาด้วยไหม?
Happy Birthday ครับพอเขาพอเขาส่งพาสปอร์ตมาให้เราเนี่ย
ตำรวจตมก็จะสแตมป์ให้เขานะครับ
นะแล้วเวลายื่นกลับไปเนี่ยก็จะยื่นพร้อมการ์ด Happy Birthday
พร้อมทั้งตำรวจตมก็จะกล่าว Happy Birthday กับเขาด้วยนะครับ
ทุกคนก็จะประทับใจเขาจะงงว่าทราบได้ยังไงว่า

นึก นึกถึงเราถ้าไป ต่างประเทศเราก็ ก็วันหนึ่งประมาณร้อยกว่าคน ผมก็ให้ทำทุกวันนะ
เรื่องเรือล่มที่ภูเก็ตซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเรื่องหนึ่ง

จนวันนี้ยังกู้ยังกู้เรือลำนั้นไม่ได้
จะทำยังไงท่านผู้บัญชาการ

วันนี้ในมาตรการหลายมาตรการที่ออกมานะครับ
เป็นมาตรการที่แสดงถึงความจริงจังมุ่งมั่นของประเทศไทย
ทั้งนั้นนะครับนะในการที่จะแสดงออกให้
ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนเขามองเห็นถึงความจริงใจของเรา
รวมถึงเรื่องเรือวันนี้ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรอง
ในการยกน้ำหนักมันไม่ไม่สามารถยกได้ไม่สามารถขยับขยื่นได้เพียงพอที่จะยกเรือ
ฟีนิกซ์ขึ้นมาจากท้องทะเลนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เรือเครนขนาด หนึ่งพัน ตันนะครับ
นะยกเรือสองร้อยตันเนี่ย ทางผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเริ่มยกวันที่เจ็ดคือวันนี้นะครับ
นะก็จะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวันนะครับนะฮะ
ถ้ายกเรือขึ้นมาได้แล้วในส่วนของผมในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนนะครับ
โดยมีท่านพลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงค้างเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ย ฮะฮะ
ก็จะไล่เรียนในเรื่องของผู้กระทำความผิดนะครับทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่รัฐหรือในส่วนของเอกชนนะครับนะ
เพื่อจะแสดงให้ประเทศจีนเขาเห็นถึงความจริงใจที่เราเนี่ย
ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดย ชัดเจนนะครับครับครับ
ตอนนี้ที่เขาเผยแพร่กันในไลน์ที่เมืองจีนนะว่ามาเมืองไทยเนี่ย
เรือก็ไม่ปลอดภัยรถบัสนั่งรถก็ไม่ปลอดภัย
รถชนกันบ่อยตกเขาตกเหวบ่อยคนจีนมาตายเยอะ
อันนี้เราจะเราจะทำยังไงให้เขาเชื่อมั่นว่าเรากวดขันดูแลเรื่องความปลอดภัย
การโดนลดการเดินเรือเนี่ย ครับ เอ่อต้องครับวันนี้ที่
ต้องกลับเรียนท่านอาจารย์ที่วันนี้ที่สถานการณ์นักท่องเที่ยวจีนลดลงนะครับ
ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ
แต่ผมมองว่าอย่างนี้นะครับในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ย
แต่เรื่องยอดลดลงเนี่ยอย่าเพิ่งกังวลใจแต่ต้องหันกลับมาดูตัวเองนะครับ
นะฮะคือวันนี้ต้องหันกลับมามารักษามาตรฐานของตัวเองนะครับ
และรักษาหน้าที่ของตัวเองเช่นวันนี้ในมิติการท่องเที่ยวจะต้องบูรณาการทุกส่วนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางเรือมาตรฐานทางเรือมาตรฐานทางรถมาตรฐานทางสนามบินนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกส่วนเนี่ยจะต้องต้องร่วมกันบูรณาการกัน
และทำให้มาตรฐานเนี่ยดีขึ้นผมเชื่อมั่นว่าเมื่อมาตรฐานดีขึ้นนะครับ
ไม่มีคำว่าสู่สารรถไม่มีคำว่าเรือไม่ได้มาตรฐานนะครับ
วันนี้เราเพิ่มกำลังทั้งตำรวจท่องเที่ยวทั้งทหารเรือทั้งในส่วนของ
ไร้กาดนะครับแล้วก็กรมเจ้าท่าประจำบริเวณท่าเรือทั้งหมด
ประจำทั้งหมดในการใช้สี่หน่วยในการร่วมกันปล่อยเรือนะครับ

วันนี้ต้องเอาเสียทีนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อ ครับ
วันนี้ถ้าเราสร้างมาตรฐานร่วมกันแบบนี้ทุกหน่วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรมการขนส่งทางบกกรมเจ้าท่าตำรวจท่องเที่ยวผมเองตำรวจตม.
ผมมองว่าสถานการณ์ดีขึ้นแน่นอนนะครับ
วันนี้ผมเชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเขาอยู่ใกล้ประเทศไทย

แต่ถ้าเราทำให้เขาทราบว่าเราสร้างมาตรฐานชัดเจน

รวมถึงเรื่องการยกเว้นค่าธรรมเนียมต่างนะครับ

แต่ว่านักท่องเที่ยวทุกประเทศเฉพาะเรื่องรายได้เข้าประเทศ
แต่เราแสดงความจริงใจให้เขาเข้าประเทศเราเนี่ย
ด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับ
ครับเอาละนี่ก็ก็เป็นความหวังนะฮะท่านผู้บัญชาการนะ

ขอบคุณครับที่ให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยว
เพราะมันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโดยตรงเลยครับ

ถ้าหายไปเนี่ยกระทบหมด
วันนี้ปิดท้ายด้วยงานการกุศลหน่อยครับ
คุณชวีวันธรรมชาติแจ้งมาฝากข่าวมาจาก
จังหวัดนครพนมครับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีแรงงาน
ท่านจะเป็นประธานเดินวิ่งข้ามโขงครับ
คือวิ่งจากนครพนมของไทยนะฮะ
แล้วข้ามแม่น้ำโขงไปที่แขวงคำม่วนของลาว
จะวิ่งผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม
ที่เห็นในจอเนี่ยสะพานนี้สวยงามมากครับ
เขาจัดวิ่งครั้งนี้หารายได้ สมทบมูลนิธิศรีโคตรบูรณ์
ตอนแรกเนี่ยท่านรัฐมนตรีตั้งเป้าไว้ว่า
จะมีนักท่องเที่ยววิ่งเข้าประมาณ สี่พัน คนสมัคร
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตอนนี้ยอดคนสมัครทะลุไปถึง เจ็ดพัน คนแล้วครับ
ฉะนั้นก็จะเป็นการวิ่งที่บรรยากาศดี
แล้วก็น่าที่จะได้รับความร่วมมือมากนะครับ
หาเงินเข้าการกุศลวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ
ที่จังหวัดนครพนมและนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ